มาดูเรื่องของความเชื่อแล้วมันไปเชื่อมโยงกับกฎหมายหน่อยนะคะ
พูดถึงเรื่องของตัวเลข
แต่ละคนมีตัวเลขที่เป็นตัวเลขนำโชค

หลายคนก็อยากได้สิ่งที่มันตรงกับตัวเลขนำโชคของตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทะเบียนรถ
คุณป้าท่านหนึ่งค่ะที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ท่านได้ทะเบียนรถที่ไม่ค่อยถูกฉลกกับตัวเองเท่าไหร่
ก็เลยไปขูดขูดทะเบียนของตัวเอง
ให้มันตรงตามเลขนำโชคของตัวเองนะคะ
สรุปตำรวจจราจรไปเจอค่ะเขียนใบสั่ง
แต่คุณป้าโวยวายนะคะหัวร้อนด้วย
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะไปดูพร้อมกันค่ะ
ขับขี่มีทะเบียนมีติดป้ายหน้าหลังผิดอะไร ตามกฎหมายเนี่ย มันต้องเป็นตัวหนังสือสีเขียว ไม่รับพี่เป๊ะแล้วทำไมจะต้องมาเขียนใบสั่งให้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดอรุมอร่วยได้คันอื่นทำไมให้ไป
แต่จริงผิดกฎหมายนะ เรื่องของทะเบียนรถเนี่ยนะ ผิดกฎหมาย
แล้วก็คำว่ากฎหมายใช้คำว่าอรุมอร่วยไม่ได้นะนะคะ

จะเห็นว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ

หลังจากถูกเขียนใบสั่งกรณีจงใจ
ขูดสีเลขป้ายทะเบียนรถ
จากเลขสามให้กลายเป็นเลขแปด
เลขแปดความเชื่อก็คือไม่มีที่สิ้นสุด

ถ้าขูดออกมานี่เป็นความเชื่อของคุณป้าท่านนี้นะคะ
และหลังจากถูกเขียนใบสั่ง
ในคลิปเนี่ยพูดในธรรมนองบอกเจ้าหน้าที่เลือกปฏิบัติ
การกระทำเท่านี้ไม่น่าจะผิดกฎหมาย
ขณะที่ตำรวจยืนยันว่ามันผิดครับ
แล้วก็ต้องเขียนใบสั่งให้เป็นความจำเป็นจริง
จากการสอบถามผู้โพสต์เรื่องราวนี้
ทราบว่าเกิดขึ้นที่ด่านตรวจนะคะ
ในอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
ช่วงบ่ายสิบสามธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ

ป้ายทะเบียนรถถือว่าเป็นเอกสารราชการอย่างหนึ่ง
หากมีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงด้วยตนเองเพียง
หวังได้เลขที่สวยตามถูกฉลกนั้น

กฎหมายนี้ก็คือพรบรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสิบ
มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
หรืออาจจะคาบเกี่ยวกับเรื่องปลอมแปลงเอกสาร
อัตราโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปีนะคะ
ปรับ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือหากเป็นป้ายทะเบียนจริงก็ผิด
ฐานใช้รถและป้ายทะเบียนไม่ตรงกัน
เป็นความผิดตามพรบรถยนต์พศสองพัน

ใครที่เอาไปดัดแปลงตกแต่งบางคนเนี่ย

ส่วนใครที่ดูคลิปที่ถูกแชร์ไปนะฮะก็ต้องนี่แหละฮะ

ไม่งั้นเห็นว่าเดี๋ยวมีคนไปวิพากษ์วิจารณ์
ตำรวจรีดไถประชาชนอะไรหรือเปล่า

ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องตัวเลขอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าคุณไปเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันผิดกฎหมายจริง
เพราะเมื่อกี้มันมีข้อความไงตำรวจรีดไถประชาชนช่วยแชร์กันด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่